พาคุณผู้ชมไปดูนโยบายของกรมควบคุมมลพิษค่ะ
ที่จะเร่งยกระดับซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า
เพื่อให้กลุ่มคนรับซื้อของเก่าอย่างซาเล้ง
หรือว่าร้านรับซื้อของเก่ามีศักยภาพ
ในการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
กรมควบคุมมลพิษนะคะได้จัดพัฒนาศักยภาพซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า
เพื่อบริหารจัดการการคัดแยกและนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์
ลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะ
แนวทางการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
โดยมีซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าเข้ามาเป็นกลไก
ในการทำให้เศษพลาสติกและบรรจุภัณฑ์ประเภทต่างจากบ้านเรือน
แหล่งกำเนิดต่างถูกนำกลับไปใช้ประโยชน์

แต่คือทรัพยากรที่ต้องนำกลับมาใช้ใหม่ได้

และสนับสนุนนโยบายห้ามนำเข้าเศษพลาสติก

ซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า
ก็จะเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง

และร้านรับซื้อของเก่าจึงมีความสำคัญนะคะ
ภารกิจของซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่า

อย่างเช่นแก้วกระดาษพลาสติกอลูมิเนียมทองแดงเหล็ก
เพื่อเพิ่มมูลค่าในการจำหน่าย
ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับคนในชุมชนนะคะ
ขณะที่นายกสมาคมซาเล้งบอกว่า
อาชีพซาเล้งและร้านรับซื้อของเก่าในไทยนั้นมีมากว่า หนึ่งร้อย ปี
การยกระดับการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโมเดลเศรษฐกิจใหม่
ให้อาชีพนี้เกิดการพัฒนามากขึ้นค่ะ